ดูสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะก็ต้องบอกกำลังเข้มข้นครับ

ในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมก็ปรากฏว่ามีการจับโป๊ะเกิดขึ้น
ในการหาเสียงของผู้สมัครท่านหนึ่งปรากฏว่า
แล้วเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าไปต่อว่าผิดเบอร์นะคะ
ทวิตเตอร์มีเพจสำนักข่าวแชร์ภาพของนายสกลทีพัตยกุล
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมไปเดินหาเสียงนะคะที่ตลาดและย่านชุมชน
แต่กลับมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อแปลกโปรไฟล์แปลก
เหมือนจะเข้าใจผิดว่านายสกลทีเป็นผู้สมัครอีกเบอร์หนึ่ง
อย่างเช่นเบอร์แปดไม่ได้อยู่ในสายตาแข็งแกร่งแล้วจะเป็นผู้ว่าเหรอ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ตอบเหมือนกันบอกผิดโพสต์หรือเปล่า
นี่ไม่ใช่เบอร์แปดนี่เบอร์สามสกลทีนะ
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมบอกเห็นครั้งแรกก็งงเหมือนกัน

เพราะทำแบบนี้คนจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนทำ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าไปกล่าวหาผู้สมัครเบอร์อื่น
มีคนส่งมาผมก็ยังงงเพราะว่ามันเป็นรูปผม
แต่ว่าเหมือนกับไปด่าเบอร์อื่นอย่างนั้นใช่ไหม
ผมก็ไม่เข้าใจในส่วนนั้นเหมือนกันครับผม

ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมคือแบบสับสนหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนกับตัวนี้มันหาคนต้นต่อลำบาก
ก็อยากให้ตรวจสอบกันเพราะว่าอย่างนี้มันก็คือคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นเป็นผมทำหรือเปล่าอย่างเงี้ย ขณะที่นายชัช ชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยระบุว่า ในช่วงเดือนที่ผ่าน มีคน ส่ง มาผม ผมก็ยัง งงเพราะว่ามันเป็น รูปของ
ทีมงานเพื่อนชัชชาตินะครับติดตามปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือว่า ไอ โอ ที่ใช้ชื่อปลอมหรือบัญชีผู้ใช้ปลอมมุ่งโจมตีใส่ร้ายบิดเบือนหรือเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับผู้สมัครผู้ว่ากทม ด้วยความเป็นห่วงนะครับเชื่อว่าพี่
น้องประชาชนต้องการเห็นการหาเสียงที่โปร่งใสไม่สาดโครน
อนาคตของกรุงเทพมหานครควรเริ่มต้นจากความรู้และความคิดสร้างสรรค์ครับ